ก็จริงๆแล้วเนี่ยจริงผมก็ได้มีโอกาสพูดในในรายการของผมไปแล้วนะ
ว่าจริงแล้วการที่เขาจะขายของมือสองเนี่ยเป็นร้านเจ้าของมือสองเนี่ย อืม

ต้องแม่นต้องแม่นเพราะมันจะต้องแบบมืออาชีพอะ
อย่างเช่นแบบร้านมือสองนาฬิกาก็ต้องดูให้ขาด อืม
แต่คือมันเบื้องต้นคุณต้องมีการศึกษา
ศึกษาแบบศึกษาความรู้เรื่องของสิ่งนั้นที่คุณกำลังจะขายอะ

เพราะว่ามันมีผลไปถึงตัวลูกค้าด้วย
มีผลไปถึงตัวเองด้วยต่างนานา
อีกอย่างหนึ่งมันสอนให้รู้เลยว่าไม่มั่นใจอะไรเนี่ย อย่าพูดออกไป
ถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะวกกลับเข้ามาหาตัวแล้วที่สำคัญที่สุด
จำเอาไว้เลยว่าคำพูดมันคือนายคน
พอพูดไปแล้วเนี่ยคุณจะบอกคุณพูดเล่นพูดไม่จริงพูด
มันไม่ได้แล้วเพราะว่าสิ่งที่สังคมเขารับทราบไปเขารับรู้ไปเนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่ง
เขาไม่ได้รู้สึกเล่นกับเราอืมถูกป่ะแล้วนอกเหนือจากนั้นน่ะ
ก็คือกรณีที่ว่าตอนแรกเนี่ยเขาบอกเขาจะไปฟ้อง
คนที่ไปว่าเขาในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ก็บอกเขาบอกว่า
อย่าไปฟ้องเขาเลยเพราะเราเองก็หากินในโซเชียล
คุณต้องยอมรับว่าวันหนึ่งที่คุณก้าวขาเข้าไปในโลกโซเชียลแล้วเนี่ย
คุณก็ต้องยอมรับว่ามันมีทั้งคนที่รักและคนที่ไม่รัก
คนที่เขาชอบคุณเขาจะสันเสริญแล้วก็จะชื่นชอบคุณ

เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องยอมรับว่ามันต้องมีทั้งสองแบบ
ไอ้การที่คุณไปฟ้องเขาแต่คุณยังหากินในโซเชียลเนี่ย
มันไม่ได้หรอก อืมเขาก็บอกโอเคเขาจะไม่ฟ้อง อืม
เพียงแต่ว่าเรื่องของสองล้านก็ต้องไปว่าบนชั้นศาลว่าเขาจะยังไง

ก็เป็นเรื่องเป็นราวที่วันนี้คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน

ก็จริงแล้วเขาโอนไปให้ทางฝั่งของชมพู่แล้วสามแสนเก้า
แต่ว่าชมพู่เนี่ยเขาโอนคืนเพราะเขาบอกว่ากระเป๋าใบนี้ของเขาต้องสองล้านเท่านั้น

ใช่เพราะว่าคุณพูดมาแล้วอะแล้วคุณไปท้าเขาว่าที่สำคัญที่สุด
คุณบอกว่าเขาใช้ของปลอมเนี่ยแล้วส่งไปขายเท่ากับว่าไปว่าเขาเป็นมิจฉาชีพ
ต่อใช่ แต่จริงสามแสนเก้าปัจจุบันไม่ได้หรอกเพราะว่าในค่าค่าตรวจอีกล่ะ
ใช่เพราะนางเอาไปส่งไปตรวจอีกหมดค่าตรวจเป็นหมื่นเนาะหลายหมื่นนะค่าตรวจอะ ใช่ใช่แต่ว่าจริงๆแล้ว นะ
เขาจะไปเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนจริงเขาจะเปลี่ยนจริงใช่ไหมพี่
เขาต้องเปลี่ยนเพราะผมบอกว่าพรุ่งนี้คุณเปลี่ยนแล้วคุณช่วยลงหน่อยนะ

เพราะคุณต้องคุณต้องทำอะไรให้มันเห็นเป็นรูปธรรมในสิ่งที่คุณพูดไปบ้าง
อย่างน้อยมันก็เป็นการลดทอนคุณอาจจะดูเป็นตัวตลก
คุณอาจจะดูเป็นคนที่แบบว่าเออเฮ้ยสังคมหัวเราะคุณ

แต่สิ่งที่คุณจะได้กลับมาคือ คุณพูดจริงทำจริง อืม
ถูกป่ะสังคมทุกวันนี้ยอมรับคือเขาไม่ได้โกรธนะ
เขาไม่ได้แบบเกลียดแต่เขาแค่อยากจะรู้ว่า
สิ่งที่คุณพูดคุณทำได้ไหม
ถ้าคุณพูดแล้วคุณทำไม่ได้คุณอย่าพูด
สังคมเขามองตรงนี้เขาไม่ได้มองว่าคุณเป็นมิจฉาชีพ
ก็ไม่ได้มองว่าคุณมองว่านี่เปล่า
เขากำลังมองเขากำลังจับจ้องแล้วมองคุณอยู่ว่า

อย่างวันนี้ผมออกตัวให้แล้วเพศสภาพมันเปลี่ยนไม่ได้หรอก
ถูกป่ะใช่มดดำว่าทุกวันนี้ไปมีเมียมีลูกทำได้ไหม
บ้าเหรอ ก็ทำไม่ได้ถูกป่ะ
คือเพศสภาพเราก็ต้องยอมรับเขาอะ

เพราะคุณจะพูดคนนองปากหรือจะพล่อยพูดอะไรออกไป
เข้าใจตรงเนี้ย แต่ว่าไอ้กรณีที่ว่าจะเปลี่ยนชื่อคุณต้องเปลี่ยน อืม
ส่วนไอ้เงินสองล้าน ไปคุยบนชั้นศาล
แต่ชื่อเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนอย่างน้อยให้คนได้เห็นด้วยว่า
คุณทำแล้วนะ อืม อืม